คดีฆ่าหญิงสาวหมกท่อปูนที่เพชรชบูรณ์ในที่สุดตำรวจก็กดดันจนสามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
คนร้ายยอมเปิดปากรับสารภาพครับหลังใช้เวลาถึงสองสัปดาห์จากวันที่พบศพ
ซึ่งคนร้ายนั้นเป็นอดีตแฟนเก่าของผู้ตายเจาะประเด็นจากรายงานครับ
จากกรณีที่นางสาวสวรรคนวลสังอายุ ยี่สิบสาม ปี
ชาวอำเภอดงมูลเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
หายตัวออกจากบ้านไปอย่างปริศนาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
กระทั่งญาติและเพื่อนบ้านช่วยกันตามหาจนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นางพยับโนนสังแม่ของนางสาวสวรักษ์ได้ไปพบรถจักรยานยนต์ของลูกสาว
จอดทิ้งไว้ในกระท่อมร้างภายในสวนมะขามหวานเปลี่ยวและลึก
แต่ไม่พบเจ้าตัวจึงแจ้งตำรวจสภ.บ้านโคกให้ทราบ
พร้อมจัดกำลังตำรวจออกตรวจค้นหาจนพบศพหญิงสาว
ถูกฆ่าตายหมกไว้ในวงบ่อซีเมนที่มีน้ำขัง
หลังพบศพนางพยักษ์พุ่งเป้าสงสัยไปที่นายโรมแฟนของผู้ตาย
ซึ่งเป็นคนที่คุยกับลูกสาวนัดให้ไปรับเงินเพื่อไปหาหมอ
แต่ปรากฏว่าลูกสาวหายตัวไปเสียก่อนขณะที่ในรวมยืนกรานความบริสุทธิ์มาโดยตลอด
ผมรู้สึกว่าผมอายนะ อาย ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับผมเลย
อยู่คนเดียวไม่ได้หรอก เพราะว่ามันต้องหาคนคุยด้วยปรึกษาคุยกัน
มันคิดมากนะถ้าอยู่คนเดียวอะ
ขณะเดียวกันในรวมยังได้ให้เบาะแสว่า
ก่อนที่นางสาวสวรรคจะหายตัวไป
พบเจ้าตัวนั่งเล่นอยู่ที่บ้านของนายเงาะ
ซึ่งเป็นแฟนเก่าแต่ก็ไม่ได้ติดใจเอาความ

เพราะฝ่ายหญิงมักจะไปขอเงินในเงาะอยู่เป็นประจำ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเคยไปตามหาในเงาะ

และได้สอบถามหาในเงาะจากชายคนหนึ่ง
ซึ่งปฏิเสธไม่รู้เห็นจนชาวบ้านมาพบ
โกนเรียกชื่อว่าชายคนดังกล่าวคือนายเงาะ ซึ่งนายเงาะมีอาการหลบเลี่ยง และพูดเพียงสั้นๆ ว่าตัวเขาเครียดม
คดีนี้ตำรวจลงพื้นที่
และใช้เวลาสืบสวนจนมั่นใจในพยานหลักฐาน
จึงได้เชิญตัวนายสมจริงเกิดทรัพย์

ซึ่งเป็นผู้ต้องหามาพบกับแม่ของผู้ตาย
โดยนางพยับได้กล่าวว่าถ้าทำจริง
ก็ขอให้สารภาพจะอโหสิกรรมให้
และจะได้ไม่มีเวรต่อกันอีกต่อไป
ทำให้นายเงาะร้องไห้ออกมาทันที
พร้อมรับสารภาพว่าในวันเกิดเหตุ
นางสาวสวรรคได้โทรศัพท์มาขอเงิน
จึงได้นัดมาพบกันที่กระท่อมล้าง

จากนั้นได้ตักเตือนว่าให้เลิกเที่ยวเตร
แต่ฝ่ายหญิงกลับตอบว่าอย่ายุ่งเรื่องของเธอ
และต่อว่าในรูปลักษณ์ที่พิการ
นิ้วมือด้วนจึงทำให้ในเงาะโมโห

แล้วใช้ผ้าห่มที่กระท่อมห่อศพ

ห่างจากกระท่อมร้างประมาณหนึ่งร้อยเมตร
และกลับมาที่บ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โดยตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายหรือทำลายศพ
และควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน